ยังไม่ถึงเวลาในการถวายพระราชสมัญญามหาราช

เพราะว่าตอนนี้ยังมีอีกหลายขั้นตอน
แต่ว่าก่อนหน้านี้มีกระแสข่าวว่าปีหน้า
ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ วันที่ ห้า ธันวาคม

มีการนำเสนอข่าวนี้เป็นการนำเสนอข่าวที่เป็นข่าวลือนะ

ทำให้เมื่อวานนี้นายกรัฐมนตรีต้องออกมาย้ำ
ให้ฟังชัดอีกครั้งหนึ่งนะคะว่า
วันที่ ห้า ธันวาคมปี สองพันห้า
ยังเป็นวันหยุดราชการอยู่นะคะ

แต่พระองค์ยังอยู่ในใจของคนไทยตลอดไปค่ะ

ด้วยนะการสร้างพระราชานุสาวรีย์ การ อะไรจะทรงจะถวายการแต่งตั้งมหาราชก็ต้องผ่านครม.หมดเขาถามว่าครม.วันนี้ทำหน้าที่อะไรอยู่ล่ะ ก็ทำให้ ให้ประเทศชาติสงบปลอดภัย แล้วก็มีพระราชพิธีให้ให้ถูกต้องตามโบราณ
ประเพณีจนถึงเวลาที่เหมาะสม พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี

ประทับใจทุกบทบาทของในหลวงรัชกาลที่ เก้า
ตลอดชีวิตการเข้ารับราชการ
และรับใช้ใต้เบื้องพระยุคลบาท
และที่ตัดสินใจเป็นราชการทหาร
เพราะพระองค์ทรงเป็นจอมทัพไทย

มาเป็นแนวทางในการบริหารจัดการประเทศ
และประยุกต์ใช้ให้เหมาะสมกับสถานการณ์

เมื่อวานนี้ที่ประชุมคณะรัฐมนตรี
เห็นชอบจัดกิจกรรมรวมพลังความภักดี

ด้วยการจัดกิจกรรมทำความดีเพื่อสังคมสามทาง
พร้อมกันทั่วประเทศในวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายนนี้นะคะ เวลา แปดนาฬิกา
โดยจะมีกิจกรรมทางวาจาค่ะที่นายกรัฐมนตรีจะนำข้าราชการ
หน่วยงานทุกภาคส่วนกล่าวคำปฏิญาณตนเบื้องหน้าพระบรมฉายลักษณ์
และจัดพิธีบำเพ็ญกุศลที่ธรรมเนียบรัฐบาล
ส่วนพื้นที่อื่นในกรุงเทพมหานครจะจัดที่สำนักงานเขตและสถาบันการศึกษา
ขณะที่พื้นที่ต่างจังหวัดจะจัดตามสถานที่ราชการต่างๆนะคะ
ส่วนกิจกรรมทางใจจะเจริญจิตภาวนาทำสมาธิ
เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่ในหลวงรัชกาลที่เก้า
และสุดท้ายคือกิจกรรมทางกายจะมีการบำเพ็ญตนให้เกิดประโยชน์
เช่นเก็บขยะและทำความดีเพื่อสังคมในด้านต่างๆค่ะ